ช่วงนี้ตอนกลางวันอากาศร้อนมากเลยเนาะแต่ที่ฮอตยิ่งกว่าอากาศก็คือหนุ่มคนนี้ค่ะ
ณเดชน์คูกิมิยะคุณผู้ชมเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้จู่หนุ่มณเดชน์ก็เนี่ยออกมาอวดซิกแพค
อวดแผงอกแน่นให้แฟนคลับได้ได้ฟินกันอะในอินสตาแกรมนะคะ
ซึ่งน้อยครั้งนะที่จะเห็นหนุ่มณเดชน์เนี่ยออกมาอวดหุ่นแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
บางคนบอกใจคอไม่ดีเลยค่ะพี่แบร์ค่ะ
ก็บอกโฟกัสแค่แก้วกาแฟจริงจริงเหรออยากให้สาบานจังเลย
นานทีนะคะคุณผู้ชมจะได้เห็นหนุ่มณเดชน์โพสต์รูปเซ็กซี่ให้ได้ดูกันแบบเต็มตา
ก็เลยมีชาวเน็ตบางส่วนแอบแซวว่าก่อนจะโพสต์รูปนี้เนี่ย
พี่แบรี่ได้ขออนุญาตน้องยายาหรือยังคะเนี่ย
คิดว่าน่าจะผ่านการขออนุญาตมาเป็นที่เรียบร้อย
คงไม่กล้าลงนะคุณนะ ยาย่าก็น่าจะเป็นคนถ่ายด้วย
เออนะไม่แน่นะคะอีกหนึ่งหนุ่มที่จัดหนักจัดเต็มเรื่องความฟิตค่ะ
ต้องยกให้กับหนุ่มคนนี้เลยคุณดูดิ
โอ้โห หุ่นอย่างกับปั้นเอาอะ
ใช่เด่นคุณงามเนธนะคะที่ขออวดหุ่นฟิตแล้วก็ลีนสุด
ซึ่งเจ้าตัวก็ได้โพสต์รูปนี้ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว
แคปชั่นสวัสดีปีใหม่ไทยเจ้าค่ะ
บอกได้เลยว่าชาวเน็ตคงจะไม่สนใจแคปชั่นนะคะ
เพราะมัวแต่โฟกัสหุ่นของเด่นคุณ
หลายคนอาจจะรู้สึกอิจฉาตาร้อนใครรู้ไหม

เพราะว่าตอนนี้เขามีหวานจงหวานใจเป็นตัวเป็นตนแล้ว
หุ่นจะเซ็กซี่ขนาดไหนก็ตามแต่ว่าเขามีเจ้าของแล้ว
เพราะฉะนั้นดูแต่ตามืออย่าต้องนะจ๊ะ